ถ้าเกิดว่าดิฉันอ่านข่าวนี้จบนะดิฉันจะถามคุณสืบสกุล

ว่าคุณอยากจะหารายได้เสริมด้วยวิธีนี้หรืออยากใช้บริการ

เอาทำเป็นเล่นไปนี่รายได้ดีนะ
เพราะว่าเธอคนนี้นี่ยอมลาออกจากงานประจำ

คุณสุกัญญาอายุสามสิบเก้าปีเนี่ยติดป้ายเบอร์เรอเลยอุ้ย
นี่ในร้านอะ อย่าเรียกว่าร้านทำผมนะให้เรียกร้านถอนผมงอก จริงดูสิ ครับโอ้
อุปกรณ์อุปกรณ์นี่คือพร้อมเลยค่ะคุณผู้ชม
ตกแต่งดีนะคุณเตียงเฉพาะเลยนะฮะ

มันต้องแบบนี้คุณถึงจะดึงผมงอกได้

ร้านนี้อยู่ที่บ้านเนินสะอาดที่ตำบลท่าตานอำเภอบางกระทุ่มที่พิษณุโลก
บอกละเอียดหน่อยไงเผื่อใครอยากไปใช้บริการ
ปรับปรุงใต้ถุนบ้านเลยให้เป็นร้านถอนผมงอกแบบนี้
ใครจะมาถอนผมงอกเอามาเลยจ้ะชั่วโมงละร้อยจ้ะ
คือคุยกับคุณสุกัญญานะบอกว่าเมื่อก่อนนะนะ
พี่ทำงานประจำเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทเอกชน
ทำอยู่ห้าปีพี่ไม่ไหวอะแม่พี่อายุแปดสิบห้าแม่พี่แก่แล้ว
มีโรคประจำตัวอีกพี่ออกดีกว่า
งานอะไรนะอยู่บ้านแล้วมันทำได้ด้วย
อาชีพอะไรที่จะได้ตังค์เป็นอาชีพสุจริต
เด้งปึ้งขึ้นมาเลยถอนผมงอกนี่แหละค่ะลงทุนน้อย
พี่บอกว่าเฮ้ยมันใช่ตัวฉันน่ะฉันชอบถอนผมงอกอยู่แล้ว
แม่ใช้ตั้งแต่สมัยเด็กก็เลยเชื่อว่ามีความชำนาญ
มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญค่ะ
ทีนี้เปิดได้สักประมาณยี่สิบกว่าวันนะลูกค้ามาต่อเนื่องเลย
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงลูกค้าเลือกได้เลยนะ
ลูกค้าจะนั่งถอนลูกค้าจะนอนถอนเอาตามสะดวกเลยค่ะ
แล้วก็บอกว่าบางคนนะให้ถอนหมดหัวเลยเอาเอาถอนถอนผมออก
หาให้หมดเลยนะหกชั่วโมงครึ่งวันโอ้โหเนี่ยยอมค่ะจ่ายหกร้อย
ถอนกันหกชั่วโมงเลยเหรอฮะโอ้โห
ถอนผมงอกไม่ได้ง่ายนะ ลองฟังพี่สุกัญญาค่ะ สุดยอด
ถอนผมหงอกนะคะ อ่า ที่เรารู้สึกว่าเราชอบ
คือใจเราชอบด้วย แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันลงทุนน้อย
มันน่าจะเหมาะกับเราเพราะเราก็สามารถทำที่บ้านได้
เนี่ยค่ะ ไม่ต้องออกไปทำข้างนอกค่ะ
มีโอกาสดูแลแม่ เพราะว่า เอ่อแม่ก็แก่แล้ว
แล้วก็มีโรคประจำตัวต้องพาแม่ไปโรงพยาบาลด้วย

นี่เอาจริงนะนี่เป็นผลบุญจากการรับจ้างถอนผมงอกป่ะเนี่ย
พี่เขายังดูเด็กอยู่เลยยังดูอายุไม่ถึงสี่สิบดูสามสิบต้นนะ
แล้วพี่เขาจะไม่มีหงอกอีกเลยนี่ผลบุญ
นี่เขาบอกว่านอกจากบริการถอนผมงอกแบบให้ลูกค้ามาหาแล้ว
เขาก็ยินดีไปบริการให้ที่บ้านลูกค้านะ
แต่ระยะทางต้องไม่เกินห้าโล

ออกมาไม่ไหวอยากให้แบบไปถอนผมออกที่บ้านหน่อย

ที่อยู่บ้านต้องดูแลแม่ด้วยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเห็นบอกว่าอนาคตนี้อาจจะขยาย

เปล่าไม่ถึงขนาดนั้นน้องก็พูดไป
พี่จะให้ลูกจะให้ลูกไปเปิดร้านถอนผมงอก

เผื่อใครอยากอุดหนุนค่ะบอกพี่กัดอีกทีนึงละกัน
ทางผ่านไปบ้านเนินสะอาด
ตำบลท่าตานอำเภอบางกระทุ่มพิษนุโลกนะคะ
เจอป้ายหน้าร้านแบบเมื่อกี้เลี้ยวเข้าไปเลยจ้า
ไปใช้บริการพี่เขาบ้างแล้วล่ะ